ทำไม่ได้แบบนี้ทำไม่ได้ไม่ได้จริงค่ะ
คือกลุ่มรักร่วมเพศนะคะเป็นกลุ่มผู้ชายนะคะ
ลักษณะวัยรุ่นด้วยอายุไม่มากด้วยนะ อืม
ไปรวมตัวกันตามพื้นที่สำคัญต่างๆในจังหวัดพะเยา
โดยเฉพาะกวานพยาวสถานท่องเที่ยว ค่ะ
ชื่อดังของพยาวทำอะไรเปลือยไม่พอ
ร่วมเพศด้วย ใช่ โชว์อล่างฉ่างด้วยโชว์เลยเหรอคะ
ขออนุญาตคาดแถบดำเลยนะคะคุณผู้ชม
นอกจากกวานพยาวมีถนนอุบาลีสนามกีฬากลาง
แล้วเปิดเป็นภาพแบบเนี้ยเออมันยังไงล่ะ
นี่ผิดกฎหมายนะบอกก่อน ใช่ใช่แล้วชาวจังหวัดพะเยาเขาบอก
ตำรวจจัดการให้หน่อยนะคะพลตำรวจตรีธรรมศักดิ์ปิ่นทอง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพยาวค่ะบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้น
ตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลต่างได้เยอะละร้อยละเก้าสิบเลยนะ
อีกนิดเดียวเท่านั้นนะเดี๋ยวถึงตัวคุณแล้วนะ
แต่ยอมรับว่าข้อมูลที่ได้กว่าจะได้มันยาก
เฟซบุ๊คทั้งไลน์นะคะอย่างไรก็ตามค่ะ
ก็พอจะทราบแหละว่ากลุ่มนี้เป็นใครกันบ้าง
เพราะหน้าที่มันโชว์เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนนะคะ
เบื้องต้นกลุ่มคนกลุ่มนี้ไม่ได้อยู่ในจังหวัดพยาว
ไม่ใช่คนพยาวบางคนมาเรียนบางคนมาทำงานนะคะ
แต่ยังไม่ขอเอ่ยชื่อใครทั้งนั้นฟังเสียงตำรวจค่ะ
แต่ยืนยันว่าตอนนี้เราได้ข้อมูลมาประมาณป้า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ตัวคนเริ่มชัดเจนว่าเป็นใคร เนื่องจากอ่า
ตามที่ปรากฏในโซเชียลเนี่ยมีการใช้หน้ากากอนามัย
แล้วก็มีการเบอร์ภาพแต่เมื่อเราเทียบกันแล้วเนี่ย
ยืนยันว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราได้ข้อมูลพอสมควรแล้ว
ซึ่งตอนนี้ตัวผู้ที่เกี่ยวข้องในโซเชียลเนี่ย
ยังไม่อยู่ในพื้นที่อยู่ต่างจังหวัด
เชื่อว่าเร็วนี้เราคงจะมีการจับกลุ่มและดำเนินคดี
ตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
ข้อหาที่รอแจ้งอยู่
กระทำการอันควรขายหน้าแก่ธารกำนัน
การนำเข้าข้อมูลเรื่องลามกอนาจารย์เข้าสู่คอมพิวเตอร์
เดี๋ยวรวบรวมพยานหลักฐานแค่อีก สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะคะ
จะนำมาสู่การจับกลุ่มคนกลุ่มนี้ค่ะ